คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์อุบัติเหตุใหญ่

ก็คือรถขนคนงานจับกุ้ง
คนขับน่าจะหลับในแล้วไปชนประสานงากับรถกระบะอีกคัน
คุณผู้ชมฮะรถของคนงานเชื่อไหมครับ
ตัวรถคนงานตายสาม รวมคนขับ
ท้ายรถที่จะเห็นนอนก่ายกันตายอีกสอง

และเหตุการณ์นี้ยังมีบาดเจ็บอีกห้ารายนะครับ
นี่เป็นเหตุด่วนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่กระบี่พิทักษ์ประชา
ให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถกระบะชนประสานงากัน
บนถนนเพชรเกษมขาออกช่วงหมู่สองตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่นะครับ
มีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนตายต้องช่วยผู้บาดเจ็บก่อน
ผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายสามรายนอนอยู่บนถนน
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
อกจากนี้ยังมีคนเจ็บอีกสองรายติดอยู่ในรถกระบะ
สภาพหน้ารถพังยับเยินนะฮะ
คนเจ็บซึ่งเป็นคนขับก็คือนายวีรศักดิ์จันเขียวอายุสามสิบเอ็ดปี
ส่วนคนนั่งข้างก็คือนายประเสริฐสว่างวาจาศิษย์อายุ สามสิบแปด ปีนะครับ
เจ้าหน้าที่รีบใช้เครื่องตัดทางแล้วก็นำร่างออกมารีบส่งโรงพยาบาล
เพราะสองคนนี้เจ็บเท่ากับเจ็บห้าแล้วนะคุณนะ

ผู้โดยสารภายในภายในตัวรถและภายในแคปสามรายเป็นชายสองหญิงหนึ่งเสียชีวิต
ส่วนท้ายรถกระบะคุณเป็นผู้ชายอีกสองรายอย่างที่บอก
ลักษณะคงถูกรถเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจนกระทั่งตายก่ายกันอยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับ
เสียชีวิตทั้งหมดทั้งหมดเป็นคนงานจับกุ้งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะที่มีคนเจ็บที่กระเด็นตกถนนไปอีกสามราย

รวมทั้งหมดนะคุณ แปด รายที่มากับรถกระบะคันนี้เป็นคนงานจับกุ้งนะครับ
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะของ นายวีรศักดิ์
รถกระบะของคนที่ถูกชนกำลังขับมุ่งหน้าไปทำธุระกันที่อ่าวลึก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่ารถกระบะขนคนงานจับกุ้งนี่แหละฮะ
ขับมาเร็วแล้วก็เสียหลักข้ามเลนเข้ามาชนประสานงา
กับรถของนายวีรศักดิ์อย่างจังนะครับ
ทำให้คนงานที่นั่งมาบนรถคนงานจับกุ้งตายไปห้า
แล้วก็กระเด็นออกนอกตัวรถบาดเจ็บอีกสามนะครับ
อันนี้ที่ผมเห็นนะครับเดี๋ยวก็ต้องให้ตำรวจเขาสืบทางกล้องอีกทีว่ามันยังไง นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเบื้องต้น
คาดว่าอะไรรู้ไหมฮะคนขับรถที่ขนคนงานจับกุ้งมา
เนี่ยหลับในคุณผู้ชมฮะหลับในทำให้เหตุการณ์นี้นะคนงานจับกุ้งเนี่ย
ตายห้าแล้วก็บาดเจ็บสามนี่คุณผู้ชมภาพนี้

เรียงกันแบบนี้แล้วก็ผ้าขาวคลุมนะคะ
แล้วก็มีรถกระบะของคนที่เขาขับมาดีเนี่ย